หลังจากผ่านการเลือกตั้งไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ได้นายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่
นั่นก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
วันนี้เขาจะมาเปิดใจกับไทยรัฐทีวีในช่วงบ่ายในรายการไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
จากนั้นครับยังได้สารแสดงความยินดีจากสามองค์กรลูกหนังใหญ่ด้วยครับ
ที่ทราบแล้วผลการเลือกตั้งเป็นอย่างไร
ก็ส่งหนังสือมาแสดงความยินดีเช่นเดียวกัน

รับรองอย่างเป็นทางการจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนั้น
จะเกิดขึ้นภายในสิบห้าวันหลังจากผลการเลือกตั้ง
ซึ่งย้ำอีกครั้งว่าพลเรือสมยศนั้นจะเดินทางมา

ในช่วงบ่ายวันนี้บ่ายสองก่อนที่จะเดินทางไปที่สวิสเซอร์แลนด์นะครับ
ในฐานะนายกสมาคมฟุตบอลไทยครับ
ส่วนพรุ่งนี้นั้นการหารือสำคัญก็คือการเปิดสภากรรมการครั้งแรก
สำหรับทีมงานพลตรวจเอกสมยศ
ในการพูดคุยกับอุปนายกห้าคนและสภากรรมการสิบสามคน
เพื่อวางกรอบแนวทางในการปฏิบัติงานอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากก่อนหน้านี้ได้เคยมีการแบ่งหน้าที่กันมาคร่าวแล้ว
ปัญหาแรกก็คือการพูดคุยการจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพในไทย

ผมจะถามท่านอีกครั้งหนึ่งในรายการไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด
โครงสร้างของฟุตบอลไทยทั้งหมด
ด้วยการห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลเป็นเวลา สิบสอง ปี

วาเก้นั้นจะถูกแบนเป็นเวลาเก้าปี
แล้วก็ปรับเงินประมาณสามล้านหกแสนบาท
แต่ว่าทางองค์คณะตัดสินข้อพิพาทนั้นพิจารณาโทษเพิ่มโทษนะครับ

ส่วนค่าปรับก็ยังยืนตามจำนวนเดิม
ที่ถูกแบนนานที่สุดในกระบวนการกวาดล้างการทุจริตในครั้งนี้
โดยแสงหน้าเซแบตเตอร์และมิเชลพารินี
ถูกแบนไปก่อนหน้านี้คนละแปดปีครับ